คุณผู้ชมครับหลังการประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เสียชีวิตของน้องอิน
อดีตดาราสาววัยรุ่นชื่อดังนะครับเสียชีวิตในวัยเพียงแค่ ยี่สิบ ปีเท่านั้น
ที่พระนครศรียุธยาทางครอบครัวนะครับก็ได้ทำพิธีทางศาสนาเสร็จสิ้นเรียบร้อยไปแล้วนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเจ็ดเมษายนระหว่างการจัดพิธี ช่วงที่น้องอินเสียชีวิต
คุณแม่ก็ได้ขอร้องผ่านสื่อมวลชนไปยังทุกฝ่ายแล้วครับว่า
จากนี้ไปขอให้พูดถึงน้องอินในเรื่องราวที่สวยงามแล้วก็เรื่องราวที่ดีเท่านั้น
ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าน้องอินได้มาหา
โดยบอกว่าดวงวิญญาณยังอยู่ที่ที่เกิดอุบัติเหตุยังไม่ไปไหน
แน่นอนว่าเรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลต้องรับฟังโดยใช้วิจารณญาณ
แต่ว่าทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปสอบถามข้อเท็จจริงมาให้นะครับ
ว่าตกลงแล้วเรื่องราวเป็นอย่างไรกันแน่นะครับ

โดยแจ็คจิลเล่าว่าคืนแรกน้องแต่งตัวเหมือนในวันที่เสียชีวิต
สื่อสารว่ายังอยู่ที่เดิมไม่ได้ไปไหน
รอแม่ไปหาแม่มาแล้วแม่รู้ว่าหนูชอบกินอะไร
ส่วนคืนที่สองน้องปรากฏตัวในชุดเดิมอีก
จึงถามว่าต้องการให้ช่วยอะไรหรือไม่

ส่วนเมื่อคืนที่ผ่านมาสัญญาการขโมยในบ้านดังขึ้น
พอเช็คภาพจากกล้องวงจรปิดรวมถึงเดินดูรอบบ้าน
แต่กลับไม่พบอะไรจึงคาดว่าน่าจะเป็นน้องอินมาหา
ก่อนจะทิ้งท้ายว่าเรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนตัว
อาจจะดูไม่เหมาะสมหรือทำให้ใครไม่สบายใจ

เกาะกระแสหรือหวังผลประโยชน์ใดก็ตามกับเรื่องนี้

เอาอย่างนี้นะครับ คือเราเราเราไม่ได้อยากเข้าไปยุ่งตรงนั้นนะฮะ

เพราะว่าน้องมาสื่อผมขนาดนี้แล้วนะครับ
ก็ ให้เอานะครับเสื้อผ้าของน้องที่ใช้แล้ว
หรือว่าที่ยังไม่ใช้ที่เป็นของน้องรัก

หรือว่าของใช้ที่น้องเขารักนะครับ

บอกน้องอิมพูดเลยว่าแม่มาให้น้องอะกลับพร้อมกับเสื้อใบ ผืนนี้สิ่งต่างๆที่ผมทำเนี่ยเพราะน้องเขาเหมือนค
ล้ายลูกผมถ้าเป็นลูกผมเองลูกสาวผมเกิดเหตุการณ์นี้ผมจะทำยังไงก็แค่อยากจะให้เป็นอุทาหรณ์
หรือว่าเป็นอะไรต่างที่ให้ทำให้ถูกต้องเท่านั้นเองครับ

ไม่ได้มาเพื่อที่จะมาโหนกระแสไม่อยากดัง
เราอยากให้ทำถูกต้องตามวิธีการนะครับ
แล้วก็อยากให้น้องอิมไปที่สบาย
ล่าสุดทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็สอบถาม
แล้วก็แจ้งเรื่องนี้ไปยังคุณแม่ของน้องอินแล้วนะครับ
ผ่านทางผู้จัดการที่ดูแลคุณแม่ของน้องอินอยู่นะครับ
เล่าสิ่งต่างที่แจ็คกับจิลได้สะท้อนออกมานะครับ
คุณแม่ยังคงไม่เชื่อในข้อมูลที่บอกออกมานะครับ

แล้วก็อาจจะไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณอีกครั้ง
เพื่อความสบายใจแต่ว่าจะขอทำเป็นการส่วนตัวนะครับ
ทั้งหมดก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ก็ต้องรับฟังอย่างใช้วิจารณญาณนะครับท่านผู้ชมครับ